มาติดตามข่าวนะฮะจับได้คาหนังคาเสาคืออะไร
เสาไฟค่ะคุณผู้ชมเสาหงอยู่ที่สมุทรปราการนี่แหละ
มีผู้ชายคนนึงนะมาตัดสายไฟอยู่แล้วนายกอบตเห็นคาตาเลย
ตอนที่ถามเขาว่ามาตัดของหลวงทำไมฟังเขาตอบกันค่ะ
ครับ ทำไรอะ ฮะ ตัดทำ

เหรอ ฮะ ฮะ ไม่ใช่ของอบตเหรอพี่

เอาคนสร้างมาคุยกับผมดินี่ นี่
เนี่ยที่เขามาตัดสายไฟก่อนจะมาตัดสายเนี่ยเสพไอซ์มาก่อนจ้า
แล้วถามว่ามาตัดสายทำไมคุณผู้ชมอย่างที่รู้กัน
ตัดสายไฟข้างในมันจะมีทองแดงถูกไหม

ใช่ค่ะก็ฟังรู้เรื่องบ้างฟังไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางนายกอบตบางยอเนี่ยนายกสมปองรัศมิทัศน์เนี่ยนะคะ
ก็ได้รับแจ้งจากลูกน้องว่าเนี่ยนายก
มีคนกำลังตัดสายไฟเสาหงตรงนี้อยู่ตรงถนนเพชรหึง
นายกรีบไปดูสินายกก็รีบไปเลยค่ะ
พอมาถึงเอ้ายังอยู่จริงค่ะ
ก็เลยโทรเรียกตำรวจให้มาจับตัวไปเลย
ทีนี้ดูสิเขาตัดแบบชิวมากนะ
ไม่ใช่ว่าเจอเจ้าหน้าที่เจอแบบข้าราชการแล้วจะหนี
ไม่หนีจ้ะทำต่อให้เสร็จค่ะ

แล้วก็มีของกลางก็คือเป็นสายไฟที่ตัดนี่แหละ
มีปลอกพลาสติกอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ก็โดนเรื่องลักทรัพย์ เพื่อประโยชน์ลักทรัพย์ที่ใช้หรือมีไว้

เออนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องสอบถาม
ท่านนายกอบตบางยอกันอีกครั้งหนึ่ง

ว่ามีขโมยขโจรมาลักตัดสายไฟแบบนี้บ่อยเปล่า
เพราะว่าเสาไฟตรงนี้มันเป็นเสาไฟที่สวยงาม
แต่ว่าข้างหลังตรงโคนเสาเนี่ยมันจะมีเหมือนฝาเปิดได้

ก็เนี่ยถามว่าโดนรอบนี้รอบที่สามแล้ว
แล้วส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นตอนกลางวันเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือกลางวันเสาเขายังไม่เปิดไฟ

คนก็จะมาก่อเหตุกลางวันไม่ได้มาก่อเหตุกลางคืน
แล้วเวลาที่มีคนมาตัดไปทีนึงต้องซ่อมทีนึง
ก็ใช้เงิน สี่พัน ห้าพัน อยู่เหมือนกันนะคะ

หลังจากนี้จะต้องทำยังไงกันต่อ
เดี๋ยวฟังนายกอบตหน่อยนะคะ
นี่ตัดสายไฟในครั้งที่สามแล้วก็มูลค่าประมาณสี่ห้าพันบาทครับ ใช่ครับ ตัดการซ่อมใช่ไหมครับ แล้วทำไม
ถึงได้ก่อเหตุโจรกรรมได้ง่ายครับ ก็จริงๆแล้วช่วงกลางวันเนี่ยเสาหงก็คือจะไม่มีกระแสไฟอะต้องรออากาศมืดเขาก็จะมาขโมยช่วงกลางวันกันเพราะไม่มีกระแสไฟ แต่ว่าการขโมย
อยู่ข้างถนนนี่คนเห็นมากเลย ใช่ครับก็คือเหมือนกับหลอนเมายาเมื่อวานที่เราเห็น ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วก็เขาก็รับสารภาพนะแล้วก็เขาก็ทำมานะครับแล้วก็ที่ที่ผ่านมาเสาหงเนี่ยมันมันไม่ค่อยจิก อ๋อคนที่จับเมื่อวานนี้ คือมีอาการเมายาด้วย
พอเราเข้ามาทำงานเนี่ยประมาณสามเดือนกว่า
แล้วก็ดูแลซ่อมแซมนะครับจนเสาหกร้อยยี่สิบกว่าต้นติด
ทั้งสว่างทั้งถนนพิเศษสองข้างเลย
ท่านนายกอบตลงพื้นที่ตรวจเองแล้ว
ช่องที่ใช้ในการบำรุงรักษาดูแลอุปกรณ์สายไฟอะไรต่างเนี่ย

เดี๋ยวจะต้องจัดการตรงนี้ให้มันปลอดภัยซะหน่อย
ใช่ค่ะนี่คือก่อนหน้านี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างไง
แต่พอมาทำหน้าที่เนี่ยนายกอบตเขาก็บอกว่า

ต้นให้ติดแต่พอมาเจอแบบนี้ก็ไม่ไหว
ถ้าซ่อมแต่ละทีแต่ละต้นนะ สี่ห้าพันบาท

ถ้าโดนไปสิบต้นก็ห้าหมื่นเงินหลวง
แล้วรอบนี้คือเขาโดนมาสามรอบแล้วไงก็หมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะ
ต้องหาทางในการปิดช่องเมื่อกี้ปิดช่องให้ดี
นี่คือฝากเตือนฝากบอกไปถึงประชาชนด้วยนะ
ถ้าเกิดเห็นใครมาลับล่ออยู่ตรงโคนเสาหงแบบนี้
อยู่ด้านหลังเสาหงแล้วก็ทำอะไรกอกแกก
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีเลยนะคะ